เราจะโฟกัสไปที่ประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้พักการเมือง
ไม่ว่าเป็นพักประชาธิปัตย์พักเพื่อไทยก็ออกมาระบุนะครับว่า
กรทควรเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีมาจากคนนอก
โดยเฉพาะคนในคอสชมาทำงานเป็นนายกรัฐมนตรี
ติดตามการวิเคราะห์วันนี้กับคุณสุภาพเลยครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
เรื่องของนายกคนนอก

ที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้

เพราะมีเสียงค้านเยอะเลยครับ
เสียงค้านส่วนใหญ่ก็มาจากนักวิชาการนักการเมืองเป็นส่วนใหญ่

โผล่ขึ้นมาในสมัยที่อาจารย์บวรศักดิ์อุวันโน
เป็นประธานกรรมธิการร่างรัฐธรรมนูล
เหตุผลของอาจารย์บวรศักดิ์ที่ให้ใส่คนนอกไว้ตอนนั้นพูดกันว่า
เอาเผื่อไว้ในยามวิกฤต แล้วมันจะหาทางออกไม่ได้
ถ้าหาทางออกไม่ได้ไม่เขียนไว้ให้มีนายกคนนอก
จะเอาใครจากไหนมาเป็นนายก
แล้วก็ยกตัวอย่างเท้าความไปสมัยที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายก

ตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์ยุบสภา
สอสอหมดสภาพกันไปหมดทุกคน
แล้วถัดมาคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกตัดสิน ให้ ทำหน้าที่ไม่ได้

เลือกเอาใครมาเป็นนายกก็ไม่ได้ทั้งนั้น
เพราะว่ารัฐมนูลกำหนดว่า
นายกรัฐมนตรีต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือสส
ฉะนั้นอาจารย์บวรศักดิ์กับคณะในตอนนั้นก็คิดกันว่า
เปิดทางออกไว้หน่อยได้ไหม
เกิดมีลักษณะอย่างนั้นขึ้นมาอีก
จะได้เอาใครก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นสอสอมาเป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้าจะเอาคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องเห็นพ้องต้องกันต้องใช้เสียงมากเกินครึ่งหนึ่ง
จะสองในสามหรือสามในสี่หรือสี่ในห้าไม่รู้
แต่ว่าให้เป็นเสียงส่วนใหญ่มากกว่าครึ่งหนึ่ง
คนนั้นถึงจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่พอมาถึงร่างของอาจารย์มีชัย
ไม่ได้เขียนเรื่องทางออกอย่างนั้นไว้
ไม่ได้เขียนเรื่องว่าจะต้องใช้เสียงเท่าไหร่
แต่เขียนว่านายกรัฐมนตรี มาจากเสียงโหวตของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมาก
แปลว่าถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โหวตให้ใครขึ้นมาเป็นนายก
คนนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสอสอคนนั้นก็เป็นนายกได้
รัฐมนูลมาตราแปดสิบสาม เขียนไว้อีกว่า
พักการเมืองทุกพัก
ต่อไปนี้ก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยก่อนจะให้คนมาเลือก
ให้เสนอชื่อคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคนี้ไว้สามคน
แต่ว่าพักไหนไม่เสนอก็ไม่เป็นไร
ให้เสนอไว้สามคนรายชื่อคนที่จะเป็นนายก
คนที่รับที่จะเป็นนายกของพักนี้
จะไปรับให้เป็นนายกของอีกพักหนึ่งที่ก็มาเชิญทีหลังไม่ได้ครับ

ลงเป็นบันทึกอักษรชัดเจนแล้วเนี่ย
พักไหนมาชวนทีหลังไม่ได้แล้ว
ก็แปลว่าไม่ซ้ำซ้อนกันแน่
แนวคิดนี้ กรรมการร่างรัฐมนูล
บอกว่าจะเรียกว่านายกคนนอก ก็เรียกได้

เพราะเป็นคนที่สอสอในสภานั่นแหละเลือกกันมา
เอาถ้าสอสอในสภาไม่เลือกขึ้นมาเขาก็มาเป็นไม่ได้
จะมาสืบทอดอำนาจมาจากไหนไม่ได้ทั้งนั้นถ้าสอสอไม่เลือก
นี่ความคิดของกรรมการร่างรัฐมนูล
แต่คนที่เขาต่อต้านเขาบอกว่าบ้านเราเนี่ย มันมีลักษณะพิเศษเยอะ
ที่จะทำให้คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีอิทธิฤทธิ์มีอิทธิเดช

ไปขอให้พักขนาดกลางเสนอชื่อเป็นนายก
พักขนาดใหญ่นั่นเขาไม่เสนอแน่
เขาจะมีคนของเขาแน่นอนแต่ถ้ามีพรรคขนาดกลางขึ้นมาเสนอใครสักคนหนึ่ง
มาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีกระบวนการที่จะให้พักร่วมรัฐบาลทั้งหลายเนี่ย
เห็นด้วยที่จะเอาคนนี้แหละเป็นนายกรัฐมนตรี
ถึงแม้ว่าพักใหญ่ตอนแรกไม่เห็นด้วย
แต่ว่าถ้าจะเป็นรัฐบาลต้องมาเสนอชื่อคนนี้เป็นรัฐมนตรี
แล้วให้สสลูกพรรค ร่วมกันเสนอชื่อคนนี้แหละเป็นนายกรัฐมนตรี

ลักษณะอย่างนี้การเมืองไทยเป็นมาตลอด
แต่ว่ากรรมการร่างก็บอกว่าถ้าสสไม่เอาเสียอย่างหนึ่งเขามาไม่ได้หรอก
ก็เมื่อสอสอจะเอาแล้วไปช่วยยังไงได้
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความหวาดระแวงกันว่า
ถ้าเขียนไว้อย่างนี้ โอกาสที่จะมีการสืบทอดอำนาจ
อย่างที่คุณก๊อฟบอกเมื่อสักครู่ว่าเขาห่วงกันว่าจะมีคนในคอสชนี่แหละ
มาสืบทอดอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่นายกรัฐมนตรีท่านปฏิเสธชัดเจนว่าไม่ใช่แน่
แต่คนอื่นที่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี ก็มีคนกังวลอยู่ว่า
คนนี้อาจจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ฉะนั้นด้วยความระแวงอย่างนี้แหละครับ
ฝ่ายการเมืองเขาบอกว่าเขียนไว้อย่างนี้ลักษณะถอยหลังเข้าคลอง
ที่ว่าถอยหลังเข้าครองเพราะรัฐมนูลปี สี่สิบ
กำหนดไว้ชัดเจนเลยว่านายกรัฐมนตรี
ต้องมาจากการเลือกตั้งคือเป็นสอสอ
ฉะนั้นพอมาเป็นอย่างนี้ก็เท่ากับว่าถอยหลังเข้าคลอง
มันก็ดูไม่สง่างาม
แต่ว่าฝ่ายกรรมการร่างเขาบอกว่าไปดูซิ
รัฐมนูลปีสี่สิบเท่านั้นนะห้าสิบเท่านั้นนะ
นอกนั้นรัฐมนูลฉบับอื่นไม่ได้กำหนดว่านายกรัฐมนตรี
ต้องมาจากสอสอ ไปดูรัฐมนูลประเทศไหนๆเขา
มีน้อยประเทศเต็มทีที่กำหนดให้
นายกรัฐมนตรีมาจากสส.
ฝ่ายการเมืองเขาบอกว่าอ้าวนั่นเขาเป็นประเทศที่
เขาไม่มีลักษณะพิเศษเหมือนบ้านเรา
ไม่มีใครที่ไหนไปเสนอคนนอกหรอกครับ
เพราะว่าเขาเป็นธรรมเนียมกันไม่ต้องเขียนไว้
ก็เป็นธรรมเนียมว่าเขาต้องเลือกออกมาจากสอสอ
เรื่องนี้ก็ ก็มีข้อถกเถียงกันไม่จบหรอกครับ
มีที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างคนหนึ่ง
ชื่อดรเจต โทนวนิก
ดรเจตโทนวนิกเนี่ยเสนอให้ปลดล็อก
คนที่เห็นในภาพเนี่ยฮะดรเจตโทนวนิก
เสนอว่าเพื่อให้สังคมสบายใจเอาอย่างนี้ไหม
รัฐมนูลในบทเฉพาะการเนี่ย

คอสชสิบหก สิบเจ็ดคนตอนนี้
เข้ามาเล่นการเมืองไม่ได้
ใครจะไปเสนอชื่อใคร
ในสิบเจ็ดคนนี้ไม่ว่าพลเอกคนไหน

ให้เขียนล็อกไว้ในบทเฉพาะการ

อาจารย์มีชัยบอกว่าโดยส่วนตัวและท่านไม่เห็นด้วย
แต่ว่าท่านจะไปลองปรึกษากับคณะดู

ก็ออกมาเหมือนอย่างที่ว่านะครับ
ก็คือว่าไม่มีใน
ไม่มีในบทเฉพาะการกำหนดไว้
ประเด็นนี้ก็เลยเป็นประเด็นสำคัญ

ที่บอกว่านายกมาจากคนที่ไม่เป็นสอสอได้

มีคำอธิบายจากกรรมการร่างบางคน

นายกมาจากสอสอแต่ไปดูสิ
ดูเหมือนว่ามีทางเลือกมากห้าร้อยคนสส.

คนที่จะมาเป็นนายกจากสอสอ

ก็คือว่าถ้าพักนี้ได้รับเลือกตั้ง
ก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นนายก

แล้วประเทศไทยคนตั้งหกสิบกว่าล้านคน

ทำไมไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นที่มีความรู้ความสามารถ

ฝ่ายการเมืองนั้นเขาระแวง

ว่ามันอาจจะเกิดลักษณะสืบทอดอำนาจ
ฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าในทางต่อสู้กันเรื่องประชามติเรื่องนี้จะเป็นประเด็นสำคัญ อันจริง
จริงแล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ

กับความชอบชื่นชอบตัวบุคคล

พ้นหน้าที่ไปแล้วมีเสียงเรียกร้องว่า

คนคิดว่าจะต้องเสนอนักการเมืองที่เป็นหัวหน้าพักคนหนึ่งเป็นนายก

เขากำลังเรียกร้องว่าต้องมาจากสอสอ
แล้วสุดท้ายดรอาทิตย์เสนอชื่อใครฮะ
คุณอานันต์ปัญญารชุนครับ
ไม่ได้เป็นสอสอแต่พอเสนอชื่อคุณอานันต์ปัญญารชุน
คนเฮฮะ กลับมาเป็นนายกรอบสอง
คนชอบฮะทั้งที่คุณอนันต์ก็ไม่ได้เป็นสอสอ
เมื่อวานนี้ยังเรียกร้องอยู่หยกว่า
ต้องนายกที่มาจากสอสอ
พอเสนอชื่อคุณอนันต์คนเฮ
ฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องประหลาดระหว่างหลักการกับตัวบุคคลนะฮะ